ของพิษยาเสพติดนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดตรังนะคะ
พอเมายาเสพติดทุกครั้งคลุ้มคลั่งแต่ครั้งล่าสุดนี้หนักหน่อยนะคะ
ทำลายข้าวของในบ้านและจุดไฟเผาบ้านตัวเองโอ้โห
ชาวบ้านบอกว่านอกจากจะมาดับไฟให้แล้วคุณตำรวจค่ะ
คุณตำรวจจัดการผู้ชายคนนี้ให้หน่อยเพราะเป็นภัยต่อคนในหมู่บ้าน
อืมนอกจากนี้อาจจะเป็นภัยต่อคนในบ้านตัวเองด้วยเพราะคุณตาคุณยาย
อาศัยอยู่ในบ้านติดติดกันเลยอะค่ะแล้วถ้าไฟมันลามไปติดบ้านคุณตาคุณยาย
ซึ่งเป็นผู้ป่วยอะค่ะค่ะเสียชีวิตมาจะทำยังไงนะคะ
เอาผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเป็นนุ่มอายุสามสิบปีเท่านั้นเองนะคะ
คลุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้านตัวเองกลางดึกสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านเนี่ย
ไหม้เสียหายหมดเลยนะคะและข้าวของก็กระจัดกระจาย
แต่ทีนี้ไปเจอว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ด้านหลังบ้านที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะคะ
ห่างกันสิบเมตรสิบเมตรคือใกล้มากอะค่ะ ก็เดินสิบเก้าอะค่ะ
มีคุณตาคุณยายของผู้ก่อเหตุนอนอยู่เป็นผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
จะมีลูกหลานมาดูแลบางครั้งบางคราวเท่านั้นค่ะส่วนผู้ก่อเหตุหลังจากเผาบ้านตัวเอง
หนีไปซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนใกล้กับบ้านของตัวเองนั่นแหละแต่ช่วงสองวันที่ผ่านมาคือเกิดเหตุการณ์สิบแปด
วันนี้คือวันที่ยี่สิบสองวันเนี่ยเขาเดินไปมาเนี่ยเขาอยู่ในโรงเรียนนะ
แต่เขาจะเดินไปเดินมาแบบเนี้ยบางวันก็เดินออกมาข้างนอกเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าไปยุ่งนะคะ ทีมข่าวสอบถามไปยังนางสาวสุธิสารอดพันธ์ค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องของมือเผาเขาเล่าให้ฟังว่าอ๋อ
คนนี้เสพยาเสพติดเคยถูกจับมาแล้วเคยถูกจับมาแล้วด้วย
ออกมาจากคุกก็อารวาสทำลายข้าวของบางครั้งทำร้ายแม่ตัวเองก็มีคุณนักข่าว
และช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเธอมาป้อนข้าวคุณยายทำแบบนี้เป็นประจำ
ช่วงเวลานั้นผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาขู่พูดคำว่าทำอะไรไว้ระวังตัวให้ดี
จากนั้นปลาข้าวของเลยค่ะปลาใส่เธอก็เลยรีบไปบอกพ่อจนทราบว่า
เขาได้ทะเลาะกับแม่ของตัวเองซึ่งเป็นน้าแล้วก็มาอารวาสจนจุดไฟเผาบ้าน
ชาวบ้านใกล้เคียงบอกว่าผู้ก่อเหตุหากไม่มีอาการคลุมคลั่ง
ลักษณะก็เหมือนจะพูดรู้เรื่องนะพูดครับทุกคำเลยพูดเพราะด้วย
แต่พอเมายาทีไรอลวาดกลายเป็นอีกคน
กลัวมากและอยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดด้วย
ล่าสุดนางสาวดารวรรณพลประสิทธิ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพรงจระเข้ลงพื้นที่

ไปพูดคุยกับแม่ผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่ผู้ก่อเหตุเล่าทั้งน้ำตาบอกเสียใจ

รับว่าลูกชายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
และเคยประสบอุบัติเหตุมีปัญหาทางระบบประสาท
เวลาไม่พอใจอะไรคลุ้มคลั่งอารวาส
และยอมรับว่าลูกชายเคยทำร้ายตายายที่นอนอยู่หลังบ้านมาแล้วเนี่ย
ครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะคุณตาคุณยายอายุแปดสิบกว่านะคะครั้งนี้ที่ลูกชายคลุ้มคลั่ง เนี่ยนอนป่วยอยู่เนี่ย
ก็เพราะว่ามาขอเงินแม่แล้วแม่ไม่ให้ลูกชายก็เลยโกรธเผาบ้านซะเลย
ซึ่งแม่เองก็อยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดยาเสพติดแม่บอกเอาให้หายเลยนะ
แต่อย่าให้ถึงขั้นเข้าคุกเข้าตารางเลยเพราะคุณแม่ก็สงสารลูกไปอีกค่ะคุณแม่นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กำลังปรึกษากับแม่นะคะเพื่อหาทางนำตัวในออสผู้ก่อเหตุไปบำบัด
เพื่อที่จะเลิกยาเสพติดและเอาแบบให้หายและกลับเข้าสู่สังคมได้อะค่ะ